เอาละครับคุณผู้ชมมาดูเรื่องราวและความคืบหน้า
ของโครงการในการจัดสร้างพระพุทธเมตตาประชาไทย
ไตรโลกนาถคันธรราชอนุสรนะครับที่จังหวัดกาญจนบุรี
ขณะนี้ถือว่าก่อสร้างเสร็จแล้ว
หลังใช้เวลาในการดำเนินงานสี่ปี
มีความสูงเท่ากับเทพีเสรีภาพของสหรัฐอเมริกาเลยนะครับ
โดยการสร้างองค์พระพุทธรูปองค์นี้นะครับ
เชื่อว่าจะช่วยทำให้นั้นฝนตกต้องตามฤดูกาลมากขึ้น
ติดตามเรื่องราวดีเหล่านี้ได้จากคุณวัชรีดวงใส
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรารายงานครับ
พระพุทธเมตตาประชาไทยไตรโลกนาถคันธารราชอนุสรณ์
ในพระบรมราชินูปถัมภ์
เป็นพระพุทธรูปปางคันธารราชหรือปางขอฝน
ประดิษฐานที่วัดทิพย์สุคลธาราม
อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรี
มีพุทธลักษณะพระอิริยบทยืนตรง
หัดขวายกขึ้นเป็นกิริยากวักขอฝน
หัดซ้ายหงายรองรับน้ำฝน
น้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัน สูง สามสิบสอง เมตร
หรือมีขนาดเท่าเทพีเสรีภาพ
ตามความเชื่อว่าฝนจะตกต้องตามฤดูกาลมากขึ้น
ทำให้ชาวบ้านมีน้ำใช้เพียงพอ
การสร้างองค์พระขนาดใหญ่ต้องใช้ทั้งผู้เชี่ยวชาญ
และเทคนิคทางวิศวกรรมขั้นสูง
ผสานกับงานช่างฝีมือโบราณ
เพื่อรังสรรค์พระพุทธรูปที่มีความถูกต้องตามลักษณะของพุทธศิลป์
และโครงสร้างที่มีความเข้มแข็งทนทาน
ส่วนสาเหตุการสร้างหน้าภูเขา
เพราะจะส่งผลให้องค์พระพุทธรูปสวยงามยิ่งขึ้น
จะต้องสร้างให้แข็งแรง ทนทานได้ถึงพันปี
แล้วก็ทนทานแผ่นดินไหว ได้ถึงกำลังแรงเจ็ดลิกเตอร์ เป็นอย่างน้อย
แล้วก็ทนทานพายุได้ถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลต่อชั่วโมง
ประธานคณะกรรมการฝ่ายก่อสร้างบอกว่า
ใช้ระยะเวลาดำเนินการทั้งหมด สี่ ปี
การออกแบบก่อสร้างต้องทำให้พระยืนบนพระบาททั้งสองข้างด้วยองค์เอง
และรับน้ำหนักกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัน
รวมทั้งรองรับความเร็วจากแรงลมพายุในระดับวิกฤตได้
จึงต้องนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ทันสมัยไปใช้
โดยเฉพาะโดรนหรืออากาศยานไร้คนขับเพื่อตรวจสอบองค์พระ
เอ็นหน้าเอ็นหลังได้ง่ายแล้วก็เอ็นข้าง ได้บ้างนะฮะแต่เอ็นหน้าเอ็นหลังเนี่ยจะเยอะมาก
เพราะฉะนั้นการความท้าทายของการสร้างพระพุทธรูปองค์นี้
ก็คือความแข็งแรง ที่จะต้อง ทนต่อแรงแผ่นดินไหวและแรงลม
ไม่เหมือนพระพุทธรูปองค์อื่นซึ่งมีฐานเช่นจีวรลงไปถึงคลุมเท้าหมด
แต่อันนี้เห็นข้อเท้าเพื่อความสวยงามของปฏิมากรที่ท่านได้ออกแบบไว้

อ่าถ้าแรงลมอย่างที่ที่เล่าให้ฟังตั้งแต่แรกเนี่ยนะฮะ
ประมาณสองร้อยห้าสิบกิโลต่อชั่วโมงเนี่ย
พุทธรูปจะเอ็นหน้าหลังได้ประมาณสักสิบห้าเซน เท่านั้นเองนะฮะสิบห้าเซน ท่าน
ท่านสามารถจะยึด มีแรงยืดหยุ่นพอมากพอสมควร
ส่วนแรงแผ่นดินไหวเนี่ยจะเกิดเกิดการเอ็นด้านข้างเพียงเจ็ดเซน
มันจะกลับที่เก่านะครับคือเรามีระบบการก่อสร้าง
ซึ่งจะดึงข้อพระบาทของท่านเนี่ยให้กลับที่เก่าดึง
ดึงให้ทั้งพระองค์เนี่ยกลับที่เก่าคือตั้งตรงอยู่ตลอดเวลา
โครงการนี้มีจุดเริ่มต้นจากสมเด็จพระมหาธีราจารย์
เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้บูชา
ต่อมาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ทรงรับโครงการนี้ไว้ในพระบรมราชินูปถัมภ์เมื่อปี สองพัน
เล่ากันว่าสมัยพุทธกาลในพื้นที่ดังกล่าวแล้งมาก
เชื่อว่าการสร้างพระพุทธรูปปางขอฝนจะช่วยให้เกิดความชุ่มชื้นมากขึ้น
หลังการสร้างพระพุทธรูป อำเภอห้วยกระเจาก็เขียวขจีดังปรารถนา
สังเกตได้จากภูเขาซึ่งตั้งอยู่ด้านหลังองค์พระพุทธรูป
เมื่อก่อนเคยแห้งแล้ง แต่ตอนนี้อุดมสมบูรณ์มากขึ้น
ใกล้กันมีนิทรรศการวัดทิพย์สุคนธาราม ในอาคารแบ่งออกเป็นหลายห้อง
มีทางเดินเชื่อมกันหลายชั้น นอกจากนี้ยังมีพระบาทขององค์พระพุทธรูป
ที่สร้างจำลองรูปแบบและขนาดเท่าองค์จริง
และยังจัดแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสถาบันพระมหากษัตริย์กับพระพุทธศาสนา
การก่อกำเนิด การเผยแผ่ และการสืบทอดของพระพุทธศาสนา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
นับเป็นความภูมิใจเพราะผลงานทั้งหมดเกิดจากฝีมือคนไทย
ตั้งแต่การออกแบบองค์พระพุทธรูปสูงใหญ่ แข็งแรง ทนทาน สู้ภัยพิบัติธรรมชาติ
ทำให้มั่นใจได้ว่าพระพุทธรูปองค์นี้จะโดดเด่นเป็นสง่าคู่บ้านคู่เมืองไปอีกนานแสนนาน
วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
เป็นความยิ่งใหญ่และงดงามนะครับเพราะว่าพระพุทธรูปองค์นี้นะครับก็จัดสร้างขึ้น
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ แล้วก็สำเร็จเสร็จสิ้น
แล้วก็ประชาชนหลายท่านเนี่ยที่ได้ไปสักการะแล้วก็ไปเที่ยวชมที่บริเวณดังกล่าวเนี่ยก็ประทับใจ เพราะว่านอกจาก
พระพุทธรูปแล้วนะครับยังได้ชมเรื่องของพิพิธภัณฑ์ต่างๆ เรื่องของ อาคารจัดแสดงต่างๆ อีกเยอะแล้วเขาบอกสวยงามมาก นะบรรยากาศดีมาก ครับค่ะ ค่ะแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆด้วย